มาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนะครับ
นักศึกษาสาวขับรถจักรยานยนต์มาคนเดียว

ไม่รู้ว่าจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าทำไมต้องตามมา

จนเธอได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

บิ๊กไบท์นั้นเป็นใครอย่างไร

โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
ยังคงเร่งติดตามตัวชายอายุประมาณ๒๕

ที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ประกบนักศึกษาสาวชั้นปีที่๓

เหมือนคิดจะก่อเหตุร้ายอะไรบางอย่างนะครับ

หลบหนีแล้วทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอ

ได้รับบาดเจ็บสาหัสกรามแตก

ซึ่งคดีนี้พันธ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรค
ภูมิกับการโรงพักเมืองขอนแก่น
สั่งตรวจสอบหาเบาะแสคนร้ายแล้วนะครับ
เพื่อเตรียมเรียกตัวมาสอบปากคำ
ว่ามีเจตนาอะไรกันแน่

ส่วนอาการของนักศึกษาสาวคนนี้
ที่บาดเจ็บอยู่ขณะนี้ก็ยังทรงตัว

พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ซึ่งแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่

แต่ว่าสาวแถวนั้นเขาก็บอกว่ากลัวเหมือนกัน
ไม่รู้วัตถุประสงค์ของบิ๊กไบท์

อยากให้ตำรวจตามเจอตัวเร็ว
จะได้รู้เหตุผลสักทีนะครับ